ท่านผู้ชมครับมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ทุกปีเหมือนกันนะฮะ
ก็คือเรื่องของข้าวที่ชนะเขาเกี่ยวกันมา

คือไม่ตากก็ไม่ได้ความชื้นเยอะขายไม่ได้ราคาอีก

ใช่ นะเพราะว่าบางทีสถานที่ที่ชุมชนก็จัดไว้ให้ก็ไม่พอที่จะตากนะฮะ
ไปเช่าที่เขาตากก็เป็นค่าใช้จ่ายอีก
แต่ว่าตรงนี้ครับ มีคนเขาถ่ายภาพมาแล้วก็โพสต์เอาไว้บอก

เกิดรถผ่านมาแล้วก็หลบไม่พ้นเนี่ย

บอกขับรถผ่านถนนในชุมชน

เจอตะปูตอกใส่ไม้
แล้วเอาด้านแหลมด้านตะปูเนี่ยมันขึ้นอีก
วางเอาไว้ที่ริมขอบกองข้าวที่ตากบนถนน
นี่ฮะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะ

เพื่อบอกว่าคนตากข้าวรายนี้ทำไม่ถูกนะ
แต่กลับมีการประกาศผ่านลำโพงหมู่บ้านว่า
ให้เห็นใจกันบ้างชาวนาตากข้าวแค่ปีละครั้ง
เขาก็เลยมาโพสต์บอกว่า
คือก็รู้แหละว่าเออตากไว้ริมถนนเนี่ย
ไม่ใช่ว่ารถจะไปเหยียบข้าวใครก็ได้อะไรอย่างนี้นะ
แต่ตากแบบนี้มันก็ขวางทาง
แถมตรงเนี้ยยังมีตะปูแบบนี้เนี่ย
เหยียบเข้าไปจะทำยังไงนะครับ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็เลยสอบถามไปยังคนโพสต์เฟซบุ๊กนะฮะ
นายวรุษอานันต์อายุยี่สิบห้าครับ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหนองโบด
หมู่สิบตำบลดงเค็งอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น

แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยบ้านหลังเนี้ย
กลับเอาตะปูมาวางตรงริมขอบกองข้าวอย่างนี้ด้วยเนี่ย
ทั้งทั้งที่มันเป็นทางสาธารณะเนี่ย
หากเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นจะทำยังไง

ผู้นำชุมชนก็กลับไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลย ว่า ทุกๆปีเขาก็ตากอยู่แล้วครับแต่ว่าปกติเขาจะ
ตักแค่ครึ่งเลนอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็มันก็โอเครถไปมาได้ แต่ว่าเคสที่ผมเจอคือมันก็ คือเอารถยนต์จะไปไม่ได้เลยครับก็จะตักกินสองเลนเลย จะไปได้ก็แค่ประมาณว่ามอมอไซค์อะจะไปได้ครับแต่ว่ารถยนต์จะไปไม่ได้เลย เราก็จำเป็นต้องเหยียบอะครับ อืม อืม
จริงครับคือผมคิดว่ามันมันไม่มีใครอยากเหยียบข้าวคนหรอกครับทีนี้เขาก็เอา ตะปูครับ

วางวางยาวคือประมาณว่าไม่ให้รถข้ามเข้ามาเหยียบข้าวเขาได้

ทีนี้รถพอรถมาไม่ได้คือเราก็จำเป็นต้องถอยกลับใช่ไหมครับ
คือรถมันมาไม่ได้ถ้ามาก็ต้องต้องเหยียบตะปู
ทีนี้ผมก็เลยเข้าไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ไปบอกเขาว่าประมาณว่าเขาทำไม่ถูกประมาณนี้ครับ
คือประเด็นเราไม่รู้ด้วยครับว่าข้าวใครครับ
คือผมก็ไม่กล้าพูดกลัวแบบผิดใจกันนะครับคนในบ้าน
ก็เลยว่าจะให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนกลางมาคุยให้ครับ
นี่ฮะมันก็ต้องไปถามเขาเลยเนาะว่า
ทำไมอย่างนี้คือตากข้าวแล้วทำไมต้องเอาตะปูมาวางไว้ไม่อยากให้ข้าวของตัวเองถูกเหยียบหรือว่าอะไรยังไงนะครับค่ะ

ทีมข่าวของเราตามจนเจอนะครับเจ้าของข้าวเปลือกที่ตากบนถนนแล้วก็มีไม้มีตะปูครับท่านผู้ชมครับ
นางเปรมปรีศรีจันทร์นะครับ

นะเธอบอกว่าอย่างนี้ สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยวันนั้นเธอได้จ้างคนแก่ในหมู่บ้านให้มาช่วยตากข้าวให้หน่อย โดยคนที่เธอจ้างเนี่ยเอาไม้หน้าสามที่มีตะปูติดเอาไว้เนี่ยมาวางทับ ช่วงของขอบของผ้าที่วางข้าว
ที่เป็นผืนผ้าใบอะไรตรงนี้นะครับ

สักพักนึงก็เห็นว่ามีตะปูก็เอาออกไปนะครับ
ยืนยันว่ารถเนี่ยผ่านได้
มันไม่ใช่ว่ากินถนนจนผ่านไม่ได้นะครับ
ขณะที่กำนันตำบลดงเค็งนะครับ
บอกว่าช่วงนี้มันช่วงเกี่ยวข้าว

พื้นที่ที่ชุมชนเตรียมไว้ก็ไม่พอตาก

กำนันเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ ข้าวมันเยอะนะครับ คนละหลายหลายสิบไร่ทีนี้วัดก็มีสถานที่ไม่พอโรงเรียน ก็ไม่มีสถานที่ที่จะไปตากได้
ราะว่าไม่พอครับ มันก็ต้องตากตามถนน ผมว่าปัญหาตรงนี้นะมันอยู่ที่คน คนที่ไม่เข้าใจกัน ผมจะประชาสัมพันธ์
ประจำบอกว่าถ้าคนไหนจะตากข้าวให้ทำเครื่องหมายให้เขามองเห็นเวลารถผ่านไปผ่านมา
แล้วตากอย่าตากเต็มถนนให้ตากแค่เลนเดียว

แล้วตาแกก็เลยบอกว่าตาตาบอกเอาออกด้วยนะ
นาทีเลยค่ะที่เกิดแกตากแค่ครึ่งถนนนะคะแล้วพอดีมันเป็นช่
ที่จังหวะแกเอาไม้ไปวางพอดีนะคะ

เพราะว่าพอกั้นข้าวเสร็จแกก็เข้าไปกินน้ำ

พอดีไปเจอรถคุณบิ๊กนี่ไปพอดี

นี่ที่บุรีรำนะครับค่ะที่อ่า

นี่คือเสียเต้ยนะฮะ

เป็นเจ้าของร้านยางในอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
เสียเต้ยเนี่ยบอกว่าได้ขี่รถบิ๊กไบท์ยี่ห้อดูคาติ
จากตัวอำเภอนางรองจะกลับบ้าน

นะครับเนื่องจากตอนนั้นก็กลางคืนนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบหกพฤศจิกายน

ส่วนชาวนาคู่กรณีที่เป็นเจ้าของข้าวเปลือก

จักรยานยนต์เขาขี่ผ่านมาแล้วก็เนี่ยหลบไม่ทัน
ก็ประสบบัติเหตุบาดเจ็บนะครับ
ก็ชื่อนายสมชายเหมือนรำอายุหกสิบเจ็ดนะครับ
บอกว่าหลังรู้ข่าวนะฮะแล้วก็ถึงขั้นถูกแจ้งความด้วย

เพราะว่าครอบครัวเองก็ยากจน
ไม่มีปัญญาไปต่อสู้ชดใช้ค่าเสียหายอยู่แล้ว
แล้วรถบิ๊กไบท์ก็แพงด้วยนะครับ

เอาไว้ให้กินให้พ้นแต่ละปีเนี่ยยังลำบากนะฮะ